ต้องบอกว่าเป็นช่วงของขาลงของสื่อสิ่งพิมพ์ต่างเอาจริงนะช่วงนี้

เสือกลับบ้านพับแผงปิดตัวกันไปเรียบร้อยแล้ว
ล่าสุดถึงคิวของนิตยสารพลอยแก้มเพชรค่ะ
ต้องบอกว่าโลดแล่นอยู่ในวงการสิ่งพิมพ์มา ยี่สิบห้า ปีเต็มนะ
แต่ว่าต้องมาประกาศปิดตัวลงอย่างน่าใจหายค่ะ
สำหรับนิตยสารผู้หญิงรายปากอย่างพลอยแก้มเพชร
แล้วก็เพื่อเป็นการสั่งลาแผงหนังสือค่ะ
ก็เตรียมจะคืนกำไรให้กับนักอ่าน
ด้วยการขนทัพดาราดังนะคะมาร่วมถ่ายแบบกันอย่างคับข้างเลยทีเดียว
โดยก็มีการเปิดเผยภาพผ่านทางอินสตราแกรมของช่างภาพชื่อดังอย่างคุณใหญ่อมาตย์ค่ะ
ที่ได้ปล่อยออกมาเรียกน้ำย่อยกันบ้างแล้วนะคะ
ก็มีการเผยโฉมลุคแปลกตา
ไม่ว่าจะเป็นมิวละลิตาเจนี่เทียนโพสุวรรณตูมตามยุทธนา
หมากปรินค่ะก็มาอวดลวดลายเพ้นที่แผงอก

คือเลขยี่สิบห้าจะสื่อว่าทำมายี่สิบห้าปีแล้ว
ทั้งหมดฉบับล่าสุดและฉบับสุดท้ายก็จะเป็นฉบับที่ห้าร้อย
เห็นแต่ว่าความเด็ดของเล่มนี้เขาบอกทิ้งทวนเนี่ย
ไม่น่าจะใช่ใครที่ไหนนอกจากแบรี่ณเดชน์เลย
มาเต็มแผงทั้งแผงเลยจริง
เปลือยท่อนบนแต่ว่าในนิตยสารจริง
สุดท้ายนี่นะไม่รู้จะเปลือยตรงไหนอีกบ้าง

อันนี้แค่ปล่อยมาเป็นน้ำจิ้มคุณผู้ชมก็ลองติดตามกันแล้วกันนะ
มันน่าใจหายจริงเป็นฉบับสุดท้ายแล้ว
จะวางแผงวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ค่ะ
แต่ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะฉันพูดนิดหนึ่ง

นับแบบไม่เคาะเป็นตัวเลขจริงจังนะ
และแหล่งล่าสุดหนังสือพิมพ์บ้านเมืองก็ปิดไปเหมือนกัน
เขาบอกเอาไว้คุณว่าโลกเปลี่ยนนิตยสารไม่จำเป็นต้องตาย
แค่เราต้องเปลี่ยนวิธีการนำเสนอ
จริงตอนนี้ร้อนหนาวไม่เฉพาะวงการสื่อสิ่งพิมพ์นะ

สื่อมวลชนเองก็ร้อนหนาวอยู่เหมือนกัน

ของทีวีดิจิทัลอันนี้น่าติดตามจริงคุณผู้ชม
คือต้องอยู่ให้ได้ด้วยการปรับตัวเอาพูดง่าย
ถูกต้องเขาบอกว่าทิศทางในอนาคตของสื่อเนี่ย
ถ้ามองไปในอนาคตเขาบอกว่าสื่อที่จะมีอิทธิพลต่อเราในอนาคตเนี่ย

เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐ
กับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง

แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อ